ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ก็เปิดเผยนะครับว่าเบื้องต้นมี สามสิบ ประเทศ
ขานรับในการเข้าร่วมพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วนะครับ
ขณะที่รัฐบาลเตรียมซักซ้อมความพร้อม
และอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน

ภายหลังการจัดสร้างพระเมรุมาตรจำลองเสร็จสิ้นแล้วครับ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

การจัดงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ว่าการจัดสร้างพระจิตกาธานของทุกจังหวัด แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่ง

ส่วนการจัดสร้างพระเมรุมาตรจำลองเสร็จสิ้นแล้ว ร้อย
หลังจากนี้จะปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบ
ซึ่งคาดว่าเสร็จสิ้นภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับ
สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือต้องปฏิบัติ
คือการซักซ้อมการปฏิบัติงานทั้งกิจกรรมตามซุ้มต่าง
และการเผาดอกไม้จันทร์ในส่วนของกรุงเทพมนคร
บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
รวมทั้งซุ้มต่างอีกกว่า๑๐๐ซุ้ม
โดยทางกรุงเทพมนครกำลังเตรียมการอำนวยความสะดวก
แก่ประชาชนที่จะเดินทางมายังจุดต่าง
ส่วนการประสานกับฝ่ายความมั่นคงในการดูแลความปลอดภัย
ได้ทำงานร่วมกันตามขั้นตอน
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าจะเกิดความไม่เรียบร้อยครับ
ด้านของนายดอนปรมัติวินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กล่าวถึงการเชิญแขกต่างประเทศ
เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
โดยเปิดเผยว่าจำนวนตัวเลขขณะนี้ยังไม่แน่นอน
เบื้องต้นประเทศที่ส่งรายชื่อมามี สามสิบ ประเทศ
โดยกระทรวงการต่างประเทศจะได้มีการหาบรือร่วมกันอีกครั้ง
เรื่องการเตรียมการต้อนรับและการอำนวยความสะดวกครับ
พร้อมระบุถึงพื้นที่ถวายดอกไม้จันทร์
สถานทูตไทยในต่างประเทศ
ว่ามีความพร้อมแล้วในทุกพื้นที่
ส่วนระยะเวลาที่จะถวายดอกไม้จันทร์
ตรงกันกับเวลาของประเทศไทยหรือไม่นั้น
จะต้องมีการหาบรือกันอีกครั้งหนึ่งครับ